ผู้ชายคนนี้เนี่ยออกไปดักหนู

ว่าเป็นโครงกระดูกของผู้ชาย

ไม่น่าจะน้อยกว่าครึ่งปี
และขอโทษครบซะด้วยกระดูก

อยู่ในรัศมีห้าเมตรตรงนี้ฮะ

คือร่องน้ำนี้มันเคยมีน้ำมาก่อนคุณผู้ชม
เมื่อนำกระดูกมาจัดเรียงกันนะครับ
แม่มันค่อนข้างจะครบสมบูรณ์ทีเดียว
จนเบื้องต้นสรุปได้ว่าเป็นผู้ชาย
สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
พบหลักฐานกางเกงในตัวเดียวครับนะฮะตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าครึ่งปีครับ
นายนิยมอินทรกำแหงอายุสี่สิบสองปี
คนที่เจอโครงกระดูกเล่าบอกว่า
เมื่อช่วงเย็นสิบสี่มีนาคมที่ผ่านมาเขาออกไปดักหนู
ปกติเนี่ยจะไปดักในทุ่งนานะไม่เคยมาหรอกจุดนี้
เพราะมันเป็นป่าทึบแล้วก็เป็นที่ของเอกชน
แต่เขาบอกว่าไอ้ครั้งนี้ทำไมทำไมนะมันมีอะไรมาโดนใจ
อยากจะมาหาหนูแถวนี้
ก็เลยเกิดเรื่องมาเจอโครงกระดูกเข้านี่แหละคุณผู้ชมครับ
นางจำเนียนสอนประโคนเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ย
เล่าบอกว่าถ้าจำไม่ผิดแล้วนะคุณนักข่าว

สิงหาคมปีที่แล้วเนี่ยนะ
วีรศักดิ์บัวหอมหรือว่านายโย
นายโยอายุสามสิบห้าปีเนี่ย คือเขาเป็นคนสติไม่ไม่สมประกอบ
หายตัวไป จนแม่เนี่ยแม่ของนายวีรศักดิ์เนี่ยนะไปแจ้งความคนหาย
เอาไว้ที่สพห้วยราช หลังจากนั้นไม่มีใครพบเจอเขาอีกเลย
กระทั่งมาทราบข่าวว่ามีคนไปเจอโครงกระดูกเนี่ย
หรือว่าจะเป็นนายโยนะครับป้าจำเนียนคิดแบบนั้น
ขณะที่ป้าออสบ้างป้าออสเสริมผลเป็นภรรยาของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เล่าบอกว่าหลังจากนายโยเนี่ยมันหายตัวไปเนี่ยนะคุณนักข่าวนะ
ถ้าฝันฝันนะ ฝันบอกว่ามีชาวบ้านมาบอกว่า
โยมันจมน้ำตายไปแล้ว ในฝันเนี่ยป้ายังบอกว่าไปดูด้วยนะ
ไปดูนายโยด้วยที่ว่าจมน้ำตายเนี่ยกระทั่งกลับมาสู่ความจริง
มารู้ว่ามีคนไปเจอโครงกระดูกครับแล้วก็แจ้งแม่ของนายโยไปแล้วล่ะ
ที่ทำงานอยู่กรุงเทพเนี่ยนะ คาดว่าจะมาถึงวันนี้แหละ
เบื้องต้นทราบว่าตำรวจจะตรวจ ดี เอ็น เอ ครับ
เอามาเปรียบเทียบกับคุณแม่นะฮะ ของถ้าคิดว่าเป็นของนายโยเนี่ย
คือดีเอนเอเนี่ยเทียบจากแม่เนี่ยชัดที่สุดครับ
มันจะขึ้นคู่กันชัดที่สุด หากตรงกันเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็จะสบายใจนะฮะครอบครัวอาจจะได้รู้ด้วยว่า
ลูกเสียชีวิตไปแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ